เจเจกับตันไอซ์พาริสนะคะ

เพื่อมาโปรโมทซีรีส์เรื่องใหม่ค่ะ
บอกเลยว่าเรื่องนี้ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากเลยนะคะ

เมาส์มอยเรื่องขำขันในละครด้วย
แล้วก็คาแรคเตอร์หนุ่มตัวท็อปของไอซ์พาริสค่ะ
ที่ทำเอาเพื่อนนักแสดงนั้นโดนแย่งซีนกันหรือเปล่า

เห็นว่าหนุ่มๆทั้งเก้าเริ่มบ่นคิดถึงกันแล้วละจ้า เป็นเป็นเรียกว่าอะไรอะตัวท็อปของโรงเรียนฮะ เป็นแบบ number one ของโรงเรียน ซึ่งซึ่งซึ่งสนิทกับสนิทกับแตงโม ก็คือรับบทโดย พี่พี่เจเจเออท็อป สนิทกันครับผมเป็นตัวตลกครับ เหมือนคนที่แบบฉลาด
พริบแต่ว่าเป็นคนเงียบๆนิ่งๆหน่อย เล่าเรื่องผู้ชายในมุมมองของผู้หญิง ผ่านมุมมองของผู้หญิง แล้วก็ อ่าในโรงเรียนชายล้วนมัน
เรื่องการแข่งขัน เรื่องมิตรภาพ ช่วงนี้เป็นเป็นช่วงที่เรานั่งนับวันกันแล้วครับผมว่าแบบมันเหลืออีกกี่วันเราแบบจะเราเราจะสามารถอยู่ด้วยกันได้อีกนานแค่ไหน
วันนี้พอแบบพอมีวันหนึ่งที่ไม่ได้เจอกัน
แล้วมันมีความแบบแปลกไป
เดี๋ยวทุกคนก็มาสนุกกันในคอนเสิร์ตครับ

มีนานี้นะคะ ถ้าใครมีตรงมีตั๋วอะไรแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ

แจ๊กกะรีนแต้มบุญสูงนะเจอทีเดียวสามคนเลยแล้วหล่อด้วยนะคะ